ต่อไปนี้คุณผู้ชมที่ไปใช้บริการรถโดยสารของบขศนะครับ
ไม่ต้องฝ่ารถติดไปซื้อตัวที่สถานีอีกต่อไปแล้ว
เนื่องจากว่าบกษมีการเปิดตัวเขาเรียกว่าตู้ขายตั๋วแบบอัตโนมัติ
จะเป็นการเพิ่มความสะดวกจะไปตั้งที่รังสิตนั่นเอง
แล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นไปซื้อตัวได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ลดเวลาให้กับผู้ใช้บริการ
เพียงขับรถเข้าไปในช่องทางที่กำหนด
ก็สามารถไปซื้อบัตรได้โดยไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับ
นอกจากนี้ผู้โดยสารที่จองตัวผ่านทางระบบออนไลน์
การซื้อตัวผ่านทางช่องทางนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
และก็จองได้ทุกเส้นทางทั่วประเทศไทยครับ อาจจะต้องไปแออัดอยู่บริเวณช่องขายตั๋วนะครับ มีการซื้อตั๋วออนไลน์นะครับ ถ้า